ไปหาอะไรอร่อยกับบรรยากาศดีกันบ้างดีกว่านะคะ
ใครที่ชอบทานอาหารอร่อยไปจิบกาแฟแล้วก็ไปแลวิวท้องหนา
บรรยากาศสุดฟินอยู่ที่ไหนตามไปเลยจ้า

นี่ดูมุมสูงแบบนี้เห็นไหมครับ
ที่ทุ่งนากว้างไกลสุดลูกหูลูกตา
นาหนองกลางคาเฟ่
อ่าอยู่ที่อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
เขามีจุดเช็คอินให้ถ่ายรูปแบบเท่เก๋สวยหลากหลายสไตล์เลยนะ
มีทั้งดอกคอสมอสดอกหงอนไก่แดง
แล้วก็มีมุมแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ารักคิกุอันโนเนคิมิโนโตะด้วย
รู้แล้วว่าญี่ปุ่นชื่อยาวจังเลย
คือทางร้านเนี่ยนอกจากวิวสวยแล้วอาหารเขาก็เด็ด
เมนูเด็ดสำหรับลูกค้านะคะก็คือต้มยำกระดูกอ่อนหมูตุ๋นใบมะขามอ่อน

ใช่ค่ะคือสูตรเด็ดเคล็ดลับของเขาก็คือนำกระดูกอ่อนไปตุ๋นข้ามคืน
แล้วไปฟรีดในช่องแข็งก็คือตุ๋นให้เปื่อยก่อนนะครับ
พอถึงเวลาแล้วนำลงหม้อในหม้อเขาจะมีเครื่องต้มยำใช่ไหมคะ
ไคร้ใบมะกรูดน้ำปลาน้ำมะนาวอะไรก็ว่าไปและสิ่งที่ขาดไม่ได้คือใบมะขามอ่อน
นี่ไง โอ้ยดิฉันกลืนน้ำลายจริงนะน้ำลายมันไหลออกข้างแก้ม
เนี่ยค่ะแล้วก็ปรุงสดสดแบบชามต่อชามแบบนี้อีกหนึ่งเมนูเด็ดก็คือปีกไก่ยัดไส้หมูสับวุ้นเส้น
ทำไมเขาทำได้น่ากินขนาดนี้นะแต่ละอย่างนะ ขอดูวิธีทำหน่อย
ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยน้ำตาลซอสซีอิ๊วนะคะไปคลุกเคล้ากับหมูหมูสับแล้วก็วุ้นเส้น
แล้วก็หมักเอาไว้สักครึ่งชั่วโมงจากนั้นก็ไปยัดในปีกไก่แล้วก็ไปคลุกแป้งทอดกรอบ
ค่ะทอดประมาณสัก สามถึงห้า นาทีก็จะได้แล้วปีกไก่หมูสับยัดไส้สีเหลืองกรอบหอมหวานน่ารับประทาน
ต้องเป็นคนที่มีความตั้งใจมากนะ ถึง คุณจะ สามารถยัดไส้เข้าไปในปีกไก่ได้อะใช่แล้วมันต้องยัดทีละชิ้น ทีละชิ้นอะ คุณดูดิแต่ว่าถ้าเกิดใครที่
ให้รสออกเปรี้ยวนิดๆเคล็ดลับคือการหมักหมูสับกับวุ้นเส้นให้ข้ามคืนอะคล้ายๆไส้กรอกอีสานนะ อ่าใช่มันจะประมาณนั้น อารมณ์แบบนั้น

นอกจากนี้ช่วงค่ำวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
เขามีวงดนตรีโฟลกซองที่ลานกองฟาง
ให้คุณผิงไฟรับลมหนาวได้ด้วย

เอาอย่างนี้ไปดูบรรยากาศกันหน่อยดีกว่า
แล้วทางร้านเขาใจดีมีโปรโมชั่นด้วยจ้า
สวัสดีค่ะ แฟนๆ รายการตลอดข่าวทุกคน
วันนี้ทางร้านนาหนองกลางคาเฟ่
มีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากแฟนรายการตลอดข่าวโดยเฉพาะ
เพียงแค่คุณบอกว่ารู้จักร้านของเรา
จากการรับชมรายการตลอดข่าวในวันนี้

จากวันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ
ย้ำนะคะโปรโมชั่นเด็ดโปรโมชั่นดีแบบนี้
มีเพียงแค่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ
อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โปรโมชั่นดีๆ อย่าลืมนะ บอกด้วยว่ารู้จักร้านนี้จากรายการตลอดข่าวรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นจ้า โอ้โหบรรยากาศดีอาหารน่าทานนะคะรีบไปค่ะ ค่ะใครอย่าลืมนะแวะผ่านไปผ่านมาแถวนครสวรรค์แวะไป